ไปตั้งด่านตรวจกลางดึก

คุณผู้ชมบนรถน่ะพระขับรถมา
ทีนี้ค่ะมันจะคิดอะไรต่อได้หลังจากนี้

เจอถุงยางอนามัยอยู่ที่ฝ่ายผู้หญิง

แล้วสุดท้ายเนี่ยเค้นสอบไปสอบมาเนี่ยนะคะ

พอถูกเค้นหนักเข้าเขาบอกว่าสนิทกัน

ไม่มีคำตอบค่ะ ดูคลิปนี้ค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่พระวินัยท่านทักท้วงไว้ใช่ไหมครับ ออกในวัดในยามวิกาล
นี่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

โอ้โหนี่ตักเตือนศรีกาด้วยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวันที่สิบมิถุนาที่ผ่านมาค่ะ
คือทางด้านผู้ช่วยป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มีการนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง
ก็อาสาสมัครรักษาดินแดนเขาตั้งจุดตรวจ
บริเวณสะพานข้ามคลองที่ตำบลดอนโพทอง

คันนี้ขับมากลางดึกเลยก็เรียกตรวจ

เป็นพระเลขาเจ้าอาวาสวัดดังในพื้นที่ตำบลดอนโพทองเลยแหละ

อันนี้คือตอนตรวจเจ้าหน้าที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะ
ทีนี้ต้องนิมนต์พระท่านลงจากรถ
ต้องเชิญศรีกาลงจากรถและตรวจรถ
ทีนี้ตอนตรวจที่ตัวศรีกาเนี่ย
เจออะไรล่ะถุงยางอนามัยสองชิ้น
แล้วเจอวาซาลีนซุกอยู่ในเสื้อชั้นใน
เอามาทาปากละมั้ง ปาก มันแห้งละ มั้งช่วงนี้ อืม อาจจะเป็นไปได้
แล้วก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายอื่นนะคะ
ทีนี้สอบถามพระท่านพระท่านบอกว่าจะขับรถไปส่งศรีกา
ตอนแรกเนี่ยพระท่านก็บอกว่าเป็นญาติกันกับศรีกา
เพราะว่าเดี๋ยวศรีกาจะไปทำงานเฝ้าผู้ป่วยที่โรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อค่ะเค้นสอบ
ว่าสรุปเป็นญาติฝ่ายไหนเอาไหนไล่ลำดับญาติให้ฟังหน่อย
ตอบไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
ศรีกาไม่ใช่ญาติไงคะเป็นคนสนิทกันเท่านั้น
ทีนี้เจ้าหน้าที่ถามต่ออีกท่านสนิทกันแบบไหน

พระท่านเงียบหน้าซีดพระท่านตอบไม่ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกนะว่าพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
มันไม่เหมาะสมทำแบบนี้เดี๋ยวจะโดนตำหนิเอาได้นะ
ดูสิพระออกมาจากวัดกลางดึกเนี่ยมันค่ำมืดแบบนี้
แล้วก็อยู่กับศรีกาสองต่อสองทำไมอะ
ถ้าเกิดว่าจะให้ไปส่งศรีกาไม่ให้ญาติของศรีกา
ไม่ให้เด็กวัดมาส่งล่ะพระท่านก็บอกว่าก็
เด็กวัดมันไม่มีเจ้าอาวาสก็ไม่อยู่
อาตมาก็เลยมาส่งเองมันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากตรวจสอบนะผู้ช่วยป้องกันจังหวัดก็มีการตักเตือน
แล้วก็ขอให้พระท่านปฏิบัติตัวอยู่ในระเบียบของสงฆ์
เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้ญาติโยมไปกราบไหว้สัทธาก็

ถามว่าทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไรนะปล่อยตัวไป
แล้วก็รายงานถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ทราบ

คือด้วยความที่มันไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะ

ใช่นะคะก็ต้องแจ้งไปที่ทางวัดนั่นแหละนะคะ